เพราะว่าพี่ต้นตังค์เยอะนะครับ
เขาจะขายกิจการอาบอบนวดพี่ต้น เหรอฮะ ร้อยสี่ห้องรา
แล้ว สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะฮะแต่เขาขาย สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท นี่คือภาพกิจการอาบอบนวด
เป็นเซลล์ผู้หญิงนะครับโพสต์ข้อความในเพจ
ขายกิจการขายโรงงานพร้อมกิจการหรือซื้อกิจการระบุว่า
กำไรเนี่ย สามถึงหก ล้านบาทต่อเดือนนะ
ธุรกิจถูกกฎหมายทุกอย่าง
รองรับทุกกลุ่มทุนที่มีทีมงานบริหารเดิมพร้อมดูแลให้
ถ้าไม่อยากบริหารเองเรามีผู้พร้อมให้เช่าด้วยนะครับสองล้านบาทต่อเดือน

ทรัพย์สินประกอบไปด้วยที่ดินปลอดภาระ
ติดถนนอรุณอมรินทำเลทองสามไร่เศษ

อาคารสถานบันเทิงครบวงจรห้าชั้นสามหลัง
ใบอนุญาตสถานบริการอาบอบนวดร้อยสี่ห้อง
ตรงนี้เนี่ยหายากที่สุดครับคุณผู้ชมฮะ
ปัจจุบันไม่มีการเปิดแล้ว

เดี๋ยวขอถามเพื่อนผมก่อนได้ไหมฮะ อ่าฮะ
คุณนัทพงศ์มันคืออะไรนะฮะ มันคืออ่างอุ้ย

อาบอบนวดมันก็ต้องมี อ่างดิ อ่างอาบน้ำ อะไรนะ ก็ อาบน้ำอ่างอาบน้ำ ไม่ใช่ภาพเมื่อสักครู่อะนี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยใน ตู้เนี่ยในห้องห้องกระจกเนี่ยคืออะไรอันนี้เขาเรียกว่าโซนรับแขก
จะมีกัปตันคอยออกมาถามไทย
มาถามว่าจะดื่มอะไรพี่ต้น
โซดามีไหม ฮะ ครับอ๋อโซดา ผมขอน้ำชาก็แล้วกัน

คุณผู้ชมครับเขาไม่ออกกันแล้วเดี๋ยวนี้ไอ้
ซื้อได้ซื้อใบอนุญาตเนี่ยนะฮะหาซื้อยาก
ใบประกอบกิจการคาเฟ่ขนาดห้าสิบโต๊ะอันนี้ก็มี
สาเหตุที่ขายเพราะว่าเจ้าของสูงอายุแล้ว
อายุท่านเก้าสิบแล้วไม่มีผู้สืบทอดกิจการด้วย
เสนอขาย สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทใครมีเศษสตังค์บ้างครับ
สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คุณดรีม

อันนี้เป็นคอมเมนต์ชาวเน็ตคือผมอ่านออกไปแล้ว

เมนต์แรกผมนี่ตั้งตารอวันเปิดเลยครับ
ปวดเนื้อปวดตัวมาหลายเดือนแล้ว

คือเป็นความเห็นของชาวเน็ตเนี่ยคุณขึ้นอย่างนี้

เหรอเหรอต่อไปนะ

เพราะเป็นสิ่งที่ฝันอยากเข้าทุกวัน

ถ้าซื้อเป็นของตัวเองก็จะได้เข้า
แล้วเมียก็จะว่าเราไม่ได้ด้วยขึ้น
ผมหลับตาผมนึกถึงไอ้คนนั้นอีกแล้ว เออคนเดียวกันไหม

ส่วนบางคนบางคนบอกในเชิงธุรกิจ
เขาบอกว่านี่ไงที่เมื่อกี้ที่ถามราคาที่ดิน
เขาบอกเฉพาะค่าที่ก็คุ้มแล้ว

ใช่เพราะว่าเป็นที่ปลอดภาระค่ะ
ใช่ใช่นะฮะผ่านตรงนี้ไม่ได้
เพจดราม่าแอดดิกนะระบุว่า

เพราะเดี๋ยวนี้นะครับ ไม่ได้แล้ว

ใครจะทำอาบอบนวดจะทำสถานที่แบบนี้นะ

จำนวนห้องที่อยากมีเนี่ยยาก

คุณดรีมที่คนโพสต์เนี่ยโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวบอก
ปวดหัวเลยค่ะเพจข่าวขุดข่าวเก่าที่ลงขายอาบอบนวดมาตีข่าว
แปลว่าเคยประกาศนานแล้ว เคยประกาศนานแล้วแล้วเธอบอกว่าจริงๆอยากจะประกาศเงียบ
นะจะประกาศเงียบเมื่อวานนี้นักข่าวโทรไปรับสายตั้งแต่สี่โมงเย็นสองทุ่ม
โอ้โหนะฮะพรุ่งนี้โดนเจ้าของทรัพย์เฉ่งแน่นะครับ
อุตส่าห์อยากขายเงียบเธอก็ตอบคอมเมนต์อีกว่า
ล่าสุดมีคนมาเสนอราคาแล้วนะครับ
ชื่อย่อสอสาราครับคุณผู้ชมฮะ
สสารามีเงินกำเงินมาแล้ว สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทครับ
สอสารา อาจะเป็นชื่ออะไรอะ
นามสกุลย่ออ่างไหมคะ ศรีสุไหมศรีสุ
คุณอย่าไปโยง เออเขายิ่งเขายิ่งจัดจัดอยู่ ไม่เกี่ยวเลย
เรื่องใหญ่เลย นะฮะไม่น่าจะ ใช่สสลาย่านนี้แน่ๆเลย เออครับ
ไม่น่าจะมีตังค์ขนาดนั้นตกลงคือขายได้แล้ว
มีคนจอง ไว้เรียบร้อยแล้วอ๋อ และ มีคน จองแล้วมีคนซื้อแล้ว อ่า

แล้วก็จะทำธุรกิจนี้ต่ออย่างเงี้ยเหรอ ก็แล้วแต่เขา ใช่ โอ้ ใบอนุญาตเขาหากันในวงการ
แต่เพียงแต่ตอนนี้ธุรกิจมันซบเศร้า

หายากไปเถอะคราวนี้ไป